คนวงการบันเทิงเขาไม่ช้าแล้ว
เขาด่าหน้ากันออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความล้มเหลวของการบริหารจัดการวัคซีน
เพราะตอนนี้ต้องยอมรับวัคซีนคือคำตอบเบื้องต้นของการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า
แล้วก็ร่ายความรู้สึกนะฮะบอกว่า
สำหรับพวกเราที่ขับรถไปตรวจที่โรงพยาบาล
จ่ายค่าตรวจหลักพันเนี่ยนะหลักสองพันสามพันนะคุณผู้ชมฮะ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็คิดว่าวันนี้มันช่างยุ่งยาก
ในขณะที่มีกลุ่มคนที่พยายามอย่างมากเพื่อความอยู่รอด

ประเทศไทยวันนี้ชัดเจนเหลือเกินว่าไม่ได้สุขสบายอย่างที่เราคิด
อยากให้ลองมองภาพนี้แล้วตั้งสติคิดดี
ถามตัวเองทุกครั้งว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ในขณะที่ประเทศอื่นหรือประเทศเพื่อนบ้านเราเอง
มีสิทธิตรวจฟรีฉีดวัคซีนฟรี
มีรถตระเวนตรวจทุกคนรอบเมือง
มีชุดให้ตรวจหาเชื้อได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
จะครบสองปีจากวันแรกเราได้เห็นอะไรบ้าง
ยอดติดเชื้อเท่าที่ตรวจได้ เจ็ดพันห้าสิบแปด แล้ว
ที่ยังไม่ได้ตรวจอีกเท่าไหร่
อยากให้คิดถึงประชาชนบ้างขอร้องเถอะค่ะ
โดยมีเพื่อนดาราชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม
มาดูคนนี้ดาราคนนี้เป็นหมอหมอเจี๊ยบ
หมอเจี๊ยบนี่เขียนห้าหน้านะ
เขียนห้าหน้า แล้วหมอใช่หมอก็รักษาโควิดมาสองเดือน แล้วเป็นคนหน้างานด้วย
ยังไม่ได้กลับบ้านฟังถ้าดาราคนอื่นดราม่าหรือเปล่า
ดาราคนอื่นมีนัยยะแอบแฝงหรือเปล่าเอาฟังดาราคนนี้
เจี๊ยบเล่าบอกว่าสถานการณ์ขณะนี้แย่
และหนักมากกว่าการระบาดครั้งก่อนๆเป็นพันเท่า
มีหลายกรณีที่น่าสงสารและมีความยากลำบากในการช่วยเหลือ
ยังมีคนไข้อาเจียนพุ่งเป็นเลือดหัวใจหยุดเต้น
บางครั้งญาติก็ไม่เข้าใจว่าหมอทำอะไรกันอยู่
หมอเจี๊ยบระบาย ล่าสุดเพื่อนร่วมงานของคุณเจี๊ยบเนี่ยนะฮะหมอเจี๊ยบเนี่ยซึ่งเป็นพยาบาล ค่ะ
เจ้าหน้าที่ขณะนี้เสี่ยงติดเชื้อมากมีคนตายเพิ่มขึ้นทุกวัน
ทุกครั้งที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจให้ผู้ป่วย
รู้ไหมว่าหมออย่างคุณอย่างหมอเจี๊ยบกับคนอื่นเขาคิดยังไง
ใส่แล้วเนี่ยคนไข้จะได้กลับบ้านไหมนะ

ตอนท้ายหมอเจี๊ยบบอกด้วยว่าขอเป็นหนึ่งในเสียงฐานะแพทย์และประชาชนคนหนึ่ง
ขอวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและทั่วถึงให้ประชาชนทุกคนอย่างเร็วที่สุดเถอะนะคะ
เพราะแต่ละวินาทีที่ช้าไปคือชีวิตหมอทุกคนอยากเห็นคนไข้ได้กลับบ้าน
ไปหาคนที่เขารักคุณคิดแบบหมอเจี๊ยบหรือเปล่าครับ
นางเอกคนดังคนต่อไปคุณขวัญอุสามณีเธอออกมาโพสต์จำนวนตัวเลขผู้ติดโควิด สิบ
พร้อมเขียนข้อความว่าทำไมทุกวันเราไม่เคยได้ยินว่าคุณทำอะไรให้กับประชาชนบ้างเลย
ไม่เคยอ่านอะไรแล้วสะเทือนใจแบบนี้เลย ส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันหรือที่ผมใช้คำว่าหรือเพราะว่าเธอใส่เครื่องหมายคำถามนะผมอ่านต่อ
สนับสนุนการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนหรือเพราะเธอใส่เครื่องหมายคำถาม
เราอยู่ประเทศเดียวกันใช่ไหมทำไมไม่ช่วยส่งเสริมธุรกิจหรือบุคลากรที่เป็นด่านหน้า
ทำให้ปกป้องและดูแลประเทศนี้ก่อนไหมทำให้บ้างมีเครื่องหมายตกใจสองอัน
เสียงผมเลยเป็นแบบนั้นนะฮะปกป้องประชาชนบ้างนะฮะเครื่องหมายตกใจอีกอันหนึ่ง
เพราะว่าบางคนบอกว่าไอ้สามคนนี้ชอบใส่อารมณ์เข้าไปมันนี่อารมณ์มันมาตามเครื่องหมาย
ส่วนนักร้องชื่อดังโบสุนิตากับตั๊กสิริพรเนี่ยพร้อมใจกันโพสต์ข้อความถึงภาครัฐบอกว่า
หนึ่งชีวิตมีค่ามากกว่าคุณคิดพวกเราร้องขอวัคซีนโมเดอร์น่า
ประชาชนควรได้ฉีดฟรีขอโทษตอนนี้พันกว่าบาทพันห้านาทีเดียวยังหมดเลย
ไม่ต้องกลัวไอ้คนที่เขามีสตุ้งสตังค์ไม่ต้องไปห่วงเขาเขาซื้อได้

อันนี้ผมพูดนะผมอ่านต่อ
อย่าให้เขาต้องเสียคนที่รักไปมากกว่านี้เลย
ขณะที่คุณป้องนวัดกุลรัตนรักษ์นะฮะพระเอกชื่อดัง
ซึ่งต้องบอกว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ดาราศิลปินออกมาโพสต์
สะท้อนปัญหาเหล่านี้เป็นจำนวนมากฮะ ฮะ แนะนำอย่างนี้ครับ
แนะนำลุงตู่อุดหู
หรือไม่ก็ไม่ต้องดูข่าวเช้านี้เพราะว่ายังเดือดดานเหลือเกินฮะ
ขยับต่อคือใครไม่เคยด่าดาราคนไหนอยู่ก็เงียบ
ตอนนี้ได้ออกมาเคลื่อนไหวกันมากมายขายกองแล้ว

ออกมาพูดเหมือนกันอาจจะไม่ได้ดุเดือด

ยังไม่ใช่วัคซีนที่เรามี

หรือแม้แต่ทนายนิด้าสรัญญาหวังสุขเจริญ
ทนายความสาวคนดังทนายนิด้าว่าไง
แคปภาพของพี่เจี๊ยบที่พี่เจี๊ยบโพสต์ยาว
แต่ทนายนิด้ายาวและคมเดือดกว่า

โควิดไม่ได้น่ากลัวผู้นำต่างหากน่ากลัว
เห็นภาพคนป่วยล้นโรงพยาบาลรอความตายที่อินเดีย

เหมือนมองเห็นภาพตัวเองในอนาคตอันใกล้
เมื่อรัฐดูแลไม่ดีก็ต้องดูแลตัวเอง
เคยเชื่อคำพูดใครพูดเคยเชื่อคำพูดรัฐบาลนะ
เคยเชื่อคำพูดที่ว่าไม่มีใครตาย
จะไม่มีใครตายอยู่ที่บ้านเลยไม่กลัว

แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วฮะตอนนี้กลัวโควิด
แต่ก็ไม่เท่ากับการกลัวผู้นำที่ดูแลประชาชนไม่ได้
แปลว่าเขาพึ่งพารัฐบาลไม่ได้แล้วจริง
ขยับมาฮะ มีอีกอันนึงไม่รู้ท่านอ่าน

อันนี้มันคือสารพันธุกรรมที่อยู่ในเซลล์ร่างกาย
แล้วคนแชร์เข้าไปกระหน่ำใหญ่

เรื่องของเรื่องนี้ก็มีการอธิบายว่า
เกี่ยวกับการมรณมรณาแต่นี่คือ สารที่ฉีดเข้าร่างกาย

ส่วนตัวเลขวัคซีนเป็นตัวเลขของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม
ฉีดเท่าไหร่แล้วคือส่งกำลังใจจริงนะ
เพราะท่านทำงานหนักจริงบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน
นะครับตัวเลขของวันที่เจ็ดฉีดไป สองแสนเก้าหมื่น แล้ว สองแสนเก้า
เป็นเข็มแรกเนี่ย สองแสนสี่ เป็นเข็มสองอีก สี่หมื่นสองพัน นะครับ
ส่วนตัวเลขที่ฉีดมาตั้งแต่วันแรก ๆ เลยเนี่ย สิบเอ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด โดส
นับแบบนี้นะฮะเท่ากับว่าเป้าร้อยล้านโดสเนี่ยยังห่างอีกแปดสิบแปดล้านโดส
เอาตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคูณเข้าไปอย่างน้อยต้องฉีด
ไม่ใช่วันละสองแสนนะสามแสนก็ยังไม่พอ
ต้องฉีดวันละห้าแสนสองจึงจะสามารถเป็นไปสู่ตามเป้าหมาย
ที่ลุงตู่เคยประกาศไว้เมื่อหลายเดือนก่อนร้อยล้านโดสได้ฮะ
ค่ะดูท่าจะยากแล้วนะคะพี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะ
จากใจเราสามคนนะคะเป็นห่วงท่านจริงเพราะตอนนี้เนี่ย
คือมันหนักจริงมันวิกฤตจริงค่ะคุณผู้ชม
ไวรัสโคโรนามันไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่
มันไม่ได้กระจอกอย่างที่บางคนพูดอีกต่อไปแล้วนะคะ